เหมือนกับหนูน้อยสองคนนี้พี่สาวอายุแปดขวบน้องชายอายุห้าขวบ
พักกันอยู่แถวประชาชื่นนะในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
นี่รถกู้ภัยเนี่ยมารับนะฮะเพื่อจะเอาไปส่งบ้านญาติ
ที่ยะโสธรนะครับคุณพ่อเนี่ยติดโควิดนะ
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลน่าเศร้ามากไม่กี่วันต่อมา
คุณแม่ไปผูกคอตายอืมเหลือกันแค่สองคนนะฮะ
พี่สาวแปดขวบน้องชายห้าขวบ โอ้แล้วนั่งกินกันในรถกู้ภัยคือหิวอะค่ะ
ใช่จะอยู่ยังไงฮะคือคุณพ่อก็ต้องรักษาโควิด
อยู่ที่โรงพยาบาลก็ออกมาดูแลไม่ได้ ก็เลยบอกกับทางญาติญาติ
ที่อยู่ที่ยะโสธรเนี่ยบอกว่าโอ้โหยังไงช่วยหน่อยเถอะ
นู้นเขาเลยประสงค์ประสานกู้ภัยใจดีมากนะฮะ มารับให้แบบฟรีหมดนะ อืม
รับจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปส่งบ้านที่ยะโสธร
เย็น หันหน้ามาดู มีอายุเท่าไหร่บ้างนะครับ อายุเท่าไหร่บอก แปดขวบใช่ไหม
กับห้าขวบฮะหนูเก้าขวบ

นะครับเจอกันเนาะไป
นี่กูภัยนครสาเกตนะครับที่มารับเด็กที่กรุงเทพนะฮะ
ญาติก็ขอความช่วยเหลือนะพี่น้องสองคน
คนพี่เป็นเด็กหญิงแปดขวบคนน้องเด็กชายห้าขวบนะ
คุณพ่อติดโควิดไปรักษาตัว
ก็อยู่กับแม่ทีนี้กลางดึกยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ย

นี่มาถึงเรียบร้อยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณแม่เนี่ยเป็นชาวลาวนะครับ
ญาติก็เหลือแต่ฝั่งพ่อที่อยู่ยะโสธร

กู้ภัยก็เลยมาช่วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่เป็นภาพของปฏิบัติการเมื่อคืนนี้นะครับ
มารับแล้วก็ไปส่งบ้านที่ยะโสธรเรียบร้อย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว
อืมต้องชื่นชมกู้ภัยด้วยนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับนายกิติศักดิ์ปิยะมโนธรรม
คณะกรรมการบริหารฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ชีพนครสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นคนที่ขับรถจากร้อยเอ็ดไปรับน้องที่กรุงเทพ

ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับทาง น้องเนี่ยพักอาศัยอยู่กับ เพื่อนบ้านนะครับ
ของคุณพ่อและคุณแม่นะครับอยู่ที่ถนนประชาชื่นนะครับ
ซอยสามสิบสามทางหน่วยกู้ชีพนครสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ดก็เดินทางไปนะครับ
ไปถึงตัวน้องเนี่ยก็ประมาณสักเกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับ
แล้วก็รับตัวน้องนะครับพาน้องทานข้าวนะครับ
เสร็จแล้วก็เร่งเดินทางนะครับก็มาถึงที่ตัวจังหวัดร้อยเอ็ด

แล้วก็ส่งมอบต่อให้กับหน่วยกู้ภัยอุดมเวชอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนนี้ค่ะก็ต้องเอ่ยชื่อบริษัทเขาหน่อย
เพราะว่าต้องขอบคุณรถตู้ค่ะที่ไปช่วยเหลือนะคะ
ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทแสนแปดซาวน์
ก็รับน้องทั้งสองคนกลับมาที่ร้อยเอ็ดคือฟรี

แล้วก็มีชุดกู้ภัยจากยะโสธรที่มารับจากร้อยเอ็ด

ท่านผู้ชมครับดูภาพเช้าวันนี้หน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของน้องทั้งสองคนนะครับ
ที่อำเภอมหาชนะชัยเป็นบ้านของคุณพ่อของน้อง
ถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะ
มาถึงตั้งแต่เช้ามืดนี่มาถึงเล่นเลย ค่ะ
ได้เจอยาดเจอคุณป้าสบายใจหน่อยทีนี้
ด็กอะเนาะก็เนี่ยก็เล่นเนี่ย

เมื่อคืนนี้นี่สองคนนี้หลับกันมาตลอดทางนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากกินขนมกินนมกินข้าวบนรถเรียบร้อยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางพื้นที่บอกว่ายังไงก็ให้หนูน้อยสองคนนี้
เดี๋ยวให้กักตัวตามมาตรการโควิดสิบสี่วันก่อน
แต่ผู้ใหญ่จะมาช่วยคอยดูแลให้นะครับ
ป้าบอกว่าพ่อเนี่ยแจ้งมาพ่อของเด็กนะ

ญาติรู้ข่าวก็เลยประสานไปยังนายกอบตหัวเมืองในพื้นที่
ก็คือนายนิกรสิริศักดิ์สกุลว่าจะทำยังไงดี
นายกอบตนิกรก็ประสานกับกู้ภัยต่างให้
สุดท้ายก็รับตัวมาส่งถึงบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะคะ